ดูเรื่องนี้กันบ้างนะครับเป็นคลิปสุดหลอนที่มาพร้อมกับคำถามว่า
ใครใครเป็นคนทำ

เฮ้ยมันโอ้โหมีการขยับได้

หล่นลงไปเอ้ย โอ้โห มีมีโต๊ะด้วย
จะได้มีที่วางของ ส่วนอันนี้เป็นเงาตะคุ่มตะคุ่ม
ต้องสังเกตดีนะ เฮ้ยน้องใบตองแบบนี้ไม่ธรรมดาแล้ว
โอ้โหน่ากลัวเลยอะ หรือว่า หรือว่า จะเป็น
ผี หลายคนมองว่ามันผีหรือเปล่า
โอ้โหเห็นแบบนี้แล้วน่ากลัวอยู่นะโอ้โหพอคลิปนี้ถูกโพสต์ออกไปนะ
บางคนบอกว่าเห็นชัดมากบางคนบอกว่าแบบนี้
ดูเหมือนแบบเป็นเงาแบบเงาผู้หญิงนะอะไรอย่างนี้คือมีความเห็นที่มากมาย
หลากหลายแตกต่างกันออกไป แต่อย่างนี้ครับมีส่วนหนึ่งบอกว่าเงา
เงามือคนชัดแบบนี้อาจจะเป็นการจัดฉากก็ได้
เพราะถ้าเราดูไปเรื่อยมันจะเหมือนกับว่ามีจังหวะที่แบบนี่
มันเหมือนกับตัดให้มันเร็วขึ้นมีการตัดสลับบางสิ่งบางอย่างอยู่
แต่เราก็ไม่กล้าบอกจริงว่าเออสรุปแล้วมันเป็นการตัดต่อ
หรือว่าเป็นเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้นนะ
ไม่รู้อะ รู้แค่ว่าไม่ไปอะ ไม่ไปตรงนี้แล้วอะไม่ไปอะ ไม่รู้จริงๆ
ใครไปก็ไปเราไม่ไปแน่นอน ไม่ไปเราป๊อต